เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเป็นดาราสาวใจบุญโบวี่ธมานั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเกะกะขออนุญาตกันแล้วนะคะ ที่บ้านหลังนี้เราก็จะไปถามเขาด้วยนะคะว่าโบวี่ จะแต่งงานจริงหรือเปล่า โอ๊ยร้อนอะเอาเขาผิด เกะกะเกะกะมาแล้วจ้า คุณผู้ชมแล้วแอบเขาขึ้นมาบนบ้าน
ของโบวี่บ้านเนี้ยมันแบบสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ดล้านไม่รู้ห้องนอนเขาเลิศมากจริงๆเดี๋ยวจะมาเกะกะนะคะ
อันนี้ห้องใครอะ และต่อไปนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาที่ห้องของคุณโบวี่
นี่นี่นี่คุณผู้ชม ห้องนอนโบวี่อันนี้ของของจริงนะคะ ห้องนอนแต่ความเลิศ
มันอยู่ตรงนี้ จะมาเกะกะตรงนี้ค่ะ นี่เป็นอ่างอาบน้ำ แล้วก็เป็นที่อาบน้ำที่แบบว่า
โห กลางแจ้ง อาบแบบกลางแสงจันทร์แสงดาว พราวเสน่ห์มากคุณผู้ชม
นะคะ จะลงไปอ่างก็เกรงใจเขานะคะ มันเลิศ ตามดูนะคะ เลิศ
ว่าจะไปเกะกะที่ไหนอีกได้ข่าววันนี้เขามีแขกมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะ

ระหว่างที่เราซอกแซกเราก็เจอหมูท้าหมาซุปตา

ไวโอเลต สงสาร

สวัสดีค่ะ
หมูทำมานี่หน่อยมาเกะกะหน่อย

ถ้าให้เกะกะได้หนึ่งอย่างจะเกะกะอะไรคะ?

เขาเป็นคนดึงดูดผู้ชายให้หนูนะ
ถ้าให้เกะกะได้หนึ่งอย่างจะเกะกะอะไรคะ

บ้านหลังนี้ก็สร้างมาประมาณหกปีนะคะ

นะคะ ก็คือที่จ้างนานเพราะว่า
ไม่ใช่อะไรเลยเพราะว่ายุงกัดค่ะคุณ

เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเราก็คิดไม่ออกก็พอ
ช่วงคิดไม่ออกเราก็หยุดสร้างไปบ้างอะไรบ้างนะคะ

เพราะว่าแม่

จะได้เอาเงินไปซื้อที่ตรงใกล้ๆบ้านเดิมแล้ว
ร้างใหม่ ทำไมอะทำไมต้องขอบคุณอะไรขนาดนั้นนะ อย่าขยี้ขยี้อีกแล้ว นั่นน่ะสิแม่ เอาพวงมาลัยมาคืออะไรอะ สวัสดีปี ใหม่ ปี ใหม่รักการเพราะหนึ่งคือแบบกระชุงกระเช้าแม่ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ตอนแรกหนูจะเอาเป็นพวกนู้นอะฟ้าทลายโจรฟ้าทลายโจร อ๋อเหรอ
โน้ท